ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูเรื่องที่คุณณัฐพงศ์เกริ่นเอาไว้นะคะ
ก่อนปิดเบรกที่แล้วก็คือเรื่องของคุณพ่อคนหนึ่งค่ะ
ได้มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือว่าลูกชายเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัวค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่พ่อเขาเอามานะคะ
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ เพราะว่าลูกชายของเขาอายุสิบห้าปีเนี่ย
เนี่ยค่ะโดนกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สี่ห้า คนรุมทำร้าย
ลุมมาตุ้มเลยค่ะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าลูกเขาออกไปซื้อของกินตามปกติ
แล้ววัยรุ่นก็ขับรถเข้ามาหาลูกชายถามว่าชื่อเอิร์ทใช่ไหม
แต่ลูกเขาไม่ได้ชื่อเอิร์ธ แล้วแล้วได้ทันบอกไหมว่าว่าว่าไม่ได้ชื่อเอิร์ธ
ยังไม่ได้ทันจะบอกเลยนะคะเขาเนี่ยจริงเขาชื่อเขาชื่อโรด
เขาไม่ได้ชื่อเอิร์ทจบคำถามปุ๊บทำร้ายร่างกายเลย
ไม่ได้ฟังคำตอบนะคะซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นไหมคะ
มันก็ไม่ใช่ที่เปลี่ยวนะคุณพ่อบอกว่าไม่ใช่ที่เปลี่ยว
คนก็ผ่านไปผ่านมานะคะกล้องวงจรปิดก็มีนะคะ
แต่ว่าก็ยังก่อเหตุแบบนี้นะคะ ผลผลสุดท้ายเนี่ย
ลูกชายเขาต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดก็ยังมีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะเป็นอาการช้ำนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านในซอย
กลุ่มวินรถจักรยานยนต์หลายคนก็บอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะคะ
ไม่มีใครรู้เรื่องไม่มีใครได้ยินเสียงคนถูกทำร้าย
แต่ที่รู้ว่าน้องถูกทำร้ายเนี่ยก็เพราะว่ามีคนมาเห็นน้องเนี่ย
ร้องโอดโออยู่นะคะโอดครวนบาดเจ็บอยู่
ก็เลยช่วยกันตามกู้ภัยพาน้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
อยากรู้อย่างเดียวว่าอย่างเงี้ยก็คือน้องน้องเหมือนไม่รู้จักครับผมอยากรู้ว่าที่เหตุผลที่มาทำน้องเงี้ยรู้จักน้องหรือเปล่าหรือว่าน้องอะไปทำอะไรให้หรือเปล่าถึงโกรธแค้นแล้วรุมทำร้ายหรือว่ามาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พฤติกรรมที่เขาทำอะคือเขาไม่ได้